ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเขาบอกว่าเวลาที่มันจะมีเรื่องดี
เรื่องมงคลจะรับปริญญาจะแต่งงานจะขึ้นบ้านใหม่
เราต้องดูแลตัวเองให้ดีไม่เอาตัวไปอยู่ในที่เสี่ยง
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้น
ผู้ชายคนนี้เขากำลังจะมีงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่
กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนจะไปแจกการ์ด
นี่วันอาทิตย์นี้แล้วนะคะจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ปรากฏว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนท้ายกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
เสียชีวิตเลยค่ะแล้วจังหวะที่แม่มาเห็นลูกตายนะ

ช่วยลูกฉันได้มันนอนตายอยู่คนเดียว
สงสารลูก จ้ะ

ทีนี้เขาก็หาของที่แจกกัดแจกนั่น

หมดกันทั่วแล้วนะเพื่อนน่ะ

สงสารลูกฉัน

วันอาทิตย์นี้แล้วอะสิบสี่พฤศจิกาเนี่ย
จะมีงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่
นี่คือคุณแม่ของนายพงเทพปลื้มสายแสงอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการของโรงพยาบาลประคำ
เพราะว่าภาพที่อยู่ตรงหน้านี่คือลูกชายค่ะ

ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำค่ะ

บอกว่าลูกขี่มอเตอร์ไซค์

ลูกบอกกับแม่ว่าเดี๋ยวจะไปแจกการ์ดเชิญ
เชิญให้แขกมาร่วมงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่

คือลูกออกไปแล้วจะไม่ได้กลับเข้ามาที่บ้านใหม่อีกเลยเนี่ยนะคะ
แล้วตำรวจก็ไปตรวจสอบรถของนายพงเทพที่ล้มอยู่ข้างทาง
แล้วใกล้กันก็เจอรถกระบะทะเบียนกรุงเทพมหานครจอดอยู่
คนขับกระบะไม่ได้หนีไปไหนค่ะ
นายจตุพรรัตนพิมพ์อายุยี่สิบแปดปีก็ยืนรอให้การอยู่
ซึ่งเขาก็บอกนะคนขับกระบะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ผมก็ขับกระบะมาแล้วน้ำมันหมด
ก็เลยจอดข้างทางตรงนี้แล้วโทรบอกแม่ผมบอกว่าให้แม่เอาน้ำมันมาส่งให้หน่อย
ตอนที่ผมนั่งรออยู่ในรถเนี่ยได้ยินเสียงว่าอุ้ย
เป็นเสียงดังสนั่นเหมือนมีอะไรมากระแทกด้านหลังรถ
ลงมาดูเห็นมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตแล้วนะคะ
ตำรวจก็ต้องเชิญตัวคนขับกระบะเนี่ยไปสอบปากคำอย่างละเอียดที่สภนางรองด้วย
แล้วเมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชม นักข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านของนายพงเทพ
ซึ่งคนในครอบครัวยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะ
บ้านหลังนี้คุณผู้ชมดูสินี่คือบ้านหลังใหม่
แล้ววันอาทิตย์นี้เนี่ยจะมีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่แล้ว
กลายเป็นบ้านร้างไปเลยนะคะเพราะว่าอุปกรณ์ทั้งหมดนะ
ต้องเอาไปใช้ในงานศพแล้วอะค่ะคุณแม่แล้วก็น้องสาวของผู้ตายเนี่ยนะ
ก็บอกว่าเอาจริงนายพงเทพเป็นคนดีเป็นลูกที่ดี
เป็นพี่ที่ดีไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจเลย

แล้วบ้านหลังนี้เป็นความหวังเป็นสิ่งที่ลูกชายฝันมานาน
จะสร้างบ้านนี้แล้วก็ชวนแม่ไปอยู่ด้วย
ให้แม่ได้มีความสุขในบ้านปลายชีวิต
ครอบครัวก็เลยบอกว่าตัดสินใจแล้วไม่เอา
ไม่ไปจัดงานศพในบ้านหลังใหม่ทำใจไม่ได้จริงๆฟังคุณแม่ค่ะ
เขาก็ดีใจเขาเตรียมงานทุกอย่างจ้ะเตรียมงานเตรียมของทุกอย่างเลยบอกการ์ดไปบอกทางสสจจังหวัดทางที่ที่ทำงานทีมทำงานเขาหมดทุกที่เลยนะจ๊ะ ภูมิใจ ของเขา คือความภูมิใจความภูมิใจคือกำลังใจคือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับบ้านหลังใหม่

คือตอนนี้คือมันเหมือนแบบความทรงจำของทุกคนในครอบครัว

หนูเลยยังไม่พร้อมที่จะที่ที่จะไปตรงตรงนั้นนะคะ

บ้านเงินที่สั่งสมมาตลอดแล้วก็มาสร้างบ้านหลังใหม่

แล้วครอบครัวบอกด้วยว่าหลังจากนี้ยังไม่ย้ายเข้าไปอยู่นะ
บ้านใหม่ยังทำใจไม่ได้จริง

อยากเห็นแม่มีความสุขแล้วก็อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ไม่คิดว่าจะมาจากไปด้วยอุบัติเหตุนี้ค่ะ